ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่

ขอกำลังใจ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไร
หมดความหมาย
ของชายชาตรี

เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
เพลงนี้คุณบุญช่วยเป็นกังวลเหลือเกินนะครับ

ต้องใช้ตัวช่วยกันเลยทีเดียว

ครับ ท่านยมมาบาล

อย่างที่พี่ตั้งใจที่จะมาเอาจริง
กอดคุณป่าได้พี่บุญช่วยเป๊กอยากกอดพี่มากเลยแต่เป๊กเขิน
คุณ เป๊กอยากกอดพี่มากเลยพี่ช่างเป็นคนที่แบบ กอดได้ไหมคะเนี่ย

ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วด้วย สงสัยจะต้องถูกรางวัลอีกแน่ ๆ ได้ก่อนเป๊กกี้
เอาละครับ มาเป็นกำลังใจให้กับคุณบุญช่วยนะครับก็เดินทางมาจนถึงจุดที่เขาตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะครับ
เพลงที่ห้า แปดหมื่นบาท พร้อมนะครับคุณบุญช่วย
มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่น บาทคุณบุญช่วยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลง

มูลค่าแปดหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน
โอ้โห ไหว้สี่ทิศนะไหว้สี่ทิศเป็นนักมวยเลย โอ้โหคุณบุญช่วย แหมเป็นนักมวยเก่า

ไหม แม่แม่จ๋า ฝันมันจริงแล้วนะ ขอให้ บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก
ได้โปรดคุ้มครอง แม่ชะลอของผมด้วย ขอให้แม่มีชีวิตมีชีวิตอยู่
อีกหลายปี ลูกจะนำเงินส่วนนี้ ไปใช้ในสิ่งที่จำเป็น
แล้วก็เหลือซ่อมบ้านนอกนั้น จะมาคอย ซื้อ ดูแลแม่
ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินทุกอย่างขอให้แม่ ได้รับ ประทานอย่างอุดมสมบูรณ์เลยนะแม่
ไม่ต้องอดต้องอยากแล้วนะแม่
เชิญครับ ไปรับผ้าผ้าจากภรรยาหน่อย
เป็นความในใจนะฮะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของลูกผู้ชายคนนี้ที่พูดออกมานะครับ
ด้วยความที่รักแม่จริงนะคุณคุณบุญช่วย หนูชอบคำหนึ่งของพี่ว่า
ต่อไปนี้จะใช้เงินอย่างจำเป็นแล้วก็คุณแม่อยากจะรับประทานอะไรก็
จะให้ดูแลคุณแม่อย่างอุดมสมบูรณ์พี่บุญช่วยแม่เคยอดใช่ไหม
บ่อยครับ บางทีที่บ่อยมันก็ต้องโทษตัวผมว่า
มันไม่มีแต่ตังค์ แม้แต่ นมกล่องหนึ่งวันนั้น รถก็เสีย
วิ่งรถไม่ได้เลยก็เลยจำเป็นต้องบอกแม่อดไปก่อนนะ
เดี๋ยวรถจะเสร็จแล้ว พอรถเสร็จมาก็ รีบวิ่ง ไปซื้อนมมา
ซื้อเป็นแพ็คให้แม่กินได้หลายวันหน่อย
เพราะว่าแม่แก่แล้วถ้าร่างกายเขาขนาดนั้น
เผื่อบางทีอาหารไปบำรุงในกระเพาะไม่พอเนี่ย
อาจจะเป็นโรคแทรกซ้อนได้สำหรับคุณแม่
แต่อย่างผมมันยังลุกเดินเหินไปไหนได้อย่างมากก็ยังไปตรวจดูได้
ว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่แม่ไม่สามารถที่จะไปตรวจดูได้เลย

อะไรก็ไม่ได้ต้องขัดอย่างเดียว
ขอให้แม่แกได้กินอาหารที่มีวิตามิน

ตอนนี้ได้แล้วค่ะแปดหมื่น
เรียกพี่ได้ไหมเสรีรุ่งสว่างนะครับ
แล้วจากการตรวจเช็ค ไม่ผิดเลยนะ

พี่บุญช่วย ตอนนี้มีแล้วแปดหมื่น

เพลงหน้าที่ที่กำลังจะเปิดอินโทรให้ฟังเนี่ย
มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนพี่เกินกว่าที่ตั้งเป้าไว้

นะคะเผื่อจะเข้าทางคว้าไปเลยหนึ่งแสน
เพราะฉะนั้นมาเลยครับอินโทรเพลงที่หก
มูลค่าหนึ่งแสนบาท

นี่คืออินโทรมูลค่าหนึ่งแสนบาท
บอกเลยว่าแก๊งเพื่อน
ญาติพี่น้องและภรรยามองหน้ามองตากันเลยล่ะว่า
ยังไงยังไงยังไงเพลงนี้พี่

พี่บอกสู้พี่ถามเพื่อนหรือยัง

เชื่อมั่นว่าเพื่อนน่าจะร้องได้อย่างนี้เหรอ?

ช่วยสู้นะ ต้องสู้นะ

เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวตั้งแต่พูดมาพี่ตายแบบเอ้ยช่วย
เพลงนี้เคยร้องอยู่นี่นะ

เพราะเพลงเนี้ยหนึ่งแสนนะช่วย
ใช่แต่ถ้าผิดโดนครึ่งนึงนะเหลือสี่นะ
มั่นใจว่าช่วยทำได้

พี่เป็นคนเข้าวัดถือศิลป์ธรรมธรรโม
ถ้าไม่ถ้าไม่มั่นใจก็อยากให้หยุดนะคะ
แต่ถ้ามั่นใจก็ร้องไปแต่ถ้าไม่ มั่นใจยังลังเลอยู่ก็หยุดแค่นี้ก่อนอ่าฮะ
แต่เคยเห็นเขาร้องได้อยู่
เพลงนี้ร้องครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ไม่ได้ร้องเลยเราร้องนานแล้วล่ะครับ

ถ้าพี่จะร้อง แล้วร้องให้ครบและถูกทุกคำ

ถ้าพี่จะร้อง แบบเสี่ยง แบบเอาวะเป็นไงเป็นกันอย่างนี้

แต่ถ้ามั่นใจก็ลุยไป

ช่วยโดนบันดาลให้การตัดสินใจครั้งนี้ถูกต้องนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หก
มูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับคุณบุญช่วย
มีเงินสะสมอยู่แล้ว แปดหมื่น บาทนะครับ
ถ้าร้องได้ในเพลงนี้จะได้หนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าร้องผิดแม้แต่เพียงคำเดียวนะครับ
หมื่นบาทที่มีอยู่จะถูกหักออกครึ่งหนึ่ง
เหลือสี่หมื่นบาทและจบการแข่งขัน
คุณบุญช่วยครับ คุณบุญช่วย จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ

สู้

ถามเลยว่าทำไมถึงตัดสินใจสู้
ถ้าต่อไปก็มันไม่ได้ใช่เห็นแก่เงิน
แต่ว่า เงินมันต้องใช้อีกหลายอย่าง

อย่างน้อยต้องให้เป็นก้อนทางรถตุ๊กที่ผ่อนมาแล้วก็ที่ค้างไว้
แล้วก็จะเก็บไว้ซ่อมบ้านซ่อมให้สำเร็จเรียบร้อย
แล้วจะเหลือไว้กินไว้ใช้เท่าไหร่

ถ้าได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีที่สุด

ก็ตั้งใจให้ดีนะครับคุณบุญช่วย
พี่คะพี่คือสิ่งดีสิ่งหนึ่งเลย
คือมนุษย์ที่ดีคนหนึ่งเลยในชีวิตเป๊กที่เป๊กเคยเจอมา

ผมขอกราบบารมีคุณแม่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่
ไม่ว่าจะเป็นแม่พระพื้นธรณี

ได้โปรดอำนวยอวยพรให้

ได้ร้องเพลงนี้ให้เป็นผลสำเร็จ
เราทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับคุณบุญช่วยขอให้โชคดีนะครับ
กับการร้องเพลงนี้ครับเพลงที่หก
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หก
เพลงมาครับ
ขอโชคดี เพลอใจ ไฟ
ตอง จึงมองมน เสียดายที่เกิดมา
จน สู้ทน ฟังคำเย้ยมา
สียดสีทิ่มแทงในใจ ผลักใสให้ไปไกลตา
ข้ามีก็เพียงดอกยา เจ้าดอกฟ้างามเด่น

จากพี่ชาวดิน อยู่พิน จึงมองไม่เห็น
ชื่นชมชาวฟ้าใช้เงินตราเช้าเย็น
เจ้าเพลอหลงเล่น เอารักเส้น เงินตรา
สักวันเจ้า คง คิดถึงพี่
คิดถึงรักเก่าเรามี เจ้า พลีรื่นรมสมรา
รอดรักกันเพียงลำพัง
ต่างหวังเพียงชีวา
สี่ปีไม่มีคุณค่า
วาสนา พี่ต่ำ
คิดหาคนช่วยปลอบใจ
นี่ชะไหนแผลใจลุกราม
รักต้องติดโลกเมื่อได้พบคนงาม
ปวดใจเช้าค่ำ ทวนรักพร่ำ ก่อนเคย ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต